ซึ่งการท่องเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยเชียงรายเองก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่การท่องเที่ยวกำลังไปได้สวยเลย
แต่ว่าหลังจากมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวหลายที่ได้รับผลกระทบ
หนึ่งในนั้นคืออุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเชียงราย
กำลังได้รับความนิยมเลยค่ะ แต่พอมีผลกระทบจากผู้ติดเชื้อโควิดที่ลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมาย ครับ
ก็เลยส่งผลให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหดหายรายได้แม่ค้าก็ลดลงไปด้วยนะคะ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานที่กันนะคะ จุดที่เชียงรายเลย
เริ่มมีอากาศหนาวเย็นแล้วนะครับโดยนักท่องเที่ยวก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามา
กันตั้งแต่เช้านะครับจากการสอบถามชาวบ้านแล้วก็คนในพื้นที่นะครับ
ที่นี่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขณะนี้นั้นจำนวนนักท่องเที่ยวเริ่ม
ลดน้อยลงนะครับทางนี้ก็เป็นผลมาจากยอดผู้ติดเชื้อ
ที่มีเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ
เช้าวันนี้ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากันตั้งแต่เช้านะครับ
มาเที่ยวถ่ายรูปเช็คอินรวมทั้งนำสิ่งของมงคลมากราบไหว้เจ้าแม่นางนอน
ขณะที่ร้านค้าที่เปิดอยู่ทางด้านหน้าทางเข้าก็เริ่มเปิดร้านกันตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ
สอบถามนางสุดใจกิ่งสุวรรณแม่ค้าขายลอตเตอรี่และลูกชิ้นทอดบริเวณหน้าอุทยานถ้ำหลวงนะครับ
เปิดใจกับทีมข่าวว่าก่อนหน้านี้เคยขายรายได้เฉลี่ยหนึ่งหมื่นบาทต่อวัน
แต่พอเข้าสู่ช่วงสถานการณ์โควิดรายได้ก็เริ่มลดลงมาก
ไปกว่านั้นหลังจากที่มีข่าวคนลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย
ส่งผลให้นักท่องเที่ยวลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้บางตอนนี้บางร้าน
ขออภัยครับทำให้ตอนนี้บางวันแทบไม่มีรายได้
ขณะที่บางร้านอย่างร้านขายเครื่องดื่มอาหารและของฝาก
ก็ปิดตัวไปอย่างชั่วคราวครับ
แล้วก็จะขายแค่ลอตเตอรี่อย่างเดียว ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายเลิศศักดิ
มหานครตั้งใจนำสิ่งของมากราบไหว้เจ้าแม่นางนอนตามความเชื่อ
โดยก่อนมาได้ศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีจนมั่นใจว่าในพื้นที่ไม่มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
เลยตัดสินใจพาครอบครัวมาในวันนี้ครับ มาทำพิธีถวายของแม่นางนอน พวกเป็ดไก่หมู
ขับรถมา วันนี้ ขับมาวันนี้เลย ขับมาเมื่อวานครับผม
ไม่น่ากลัวหรอกครับมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาเยอะแยะไอ้คนที่สร้างกระแสข่าวเนี่ยใช้ไม่ได้เลย
ทำให้คนก็กลัวกันไม่ต้องกลัวเลยครับมาเลย

ทั้งทาตัวทั้งทาแข้งทาขา

จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของอุทยานถ้ำหลวงนะครับบอกว่า
ปกติแล้วในช่วงวันหยุดยาวหรือในช่วงเทศกาล
จะมีคนเดินทางมาเที่ยวเฉลี่ยเกือบ สามพัน คนต่อวัน
แต่พอเข้าสู่ช่วงสถานการณ์โควิด
วกกับกระแสข่าวที่มีคนลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย

ทำให้ตอนนี้นักท่องเที่ยวมีจำนวนลดลง
เหลือเพียงห้าร้อยคนต่อวันครับ

นั้นสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์โควิด๑๙

ทางนี้ได้เชิญชวนคนไทยทุกคนเดินทางมาเที่ยวที่
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับ
แต่จะต้องผ่านจุดคัดกรองอย่างถูกวิธี
พร้อมกับสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ

รายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ

คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะแล้วก็สร้างความมั่นใจแล้วว่า
ถ้าเดินทางเข้าไปเที่ยวในพื้นที่เนี่ยปลอดภัยแต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะ คะ อืม อืมใช่ ครับอืม ค่ะ